รถตามรถเก๋งคันนั้นคันนั้นขับตามอยู่ดีจู่คนขับเปิดกระจก
แล้วจับคอแมวยืดออกมานอกรถครับนะครับรถก็ขับตามไปเขาก็กลัวลุ้นกัน
มันจะหล่นลงบนถนนหรือเปล่านะครับแล้วเนี่ยฮะพอขับรถไปแบบนั้นเสร็จปั๊บ
คาดว่าคนขับน่าจะรู้ว่าถูกตามถ่ายก็เลยเอาแมวเข้ารถไป
แต่พักเดียวน้ำแข็งพักเดียวนะครับจับแมวออกมาอีกแล้ว
คราวนี้ก็ห้อยหัวลงจับขาแล้วห้อยหัวลง

ไม่รู้ว่าขณะนี้แมวตัวนั้นเป็นอย่างไรบ้าง
แล้วก็อยากจะรู้ว่าคนขับทำแบบนั้นเพื่อ

ดูดิ เห็นไหมนั่นแมวนั่นน่ะ